เมื่อกี้เลือกพูดเรื่องลูกเรื่องพ่อเรื่องแม่กันแล้ว

พ่อแม่เดี๋ยวนี้พอมีลูกเปลี่ยนใจไง
ทำธุรกิจดีกว่าไม่ใช่ว่าเป็นดาราอย่างเดียว
ธุรกิจที่ยอดฮิตก็คือธุรกิจเสื้อผ้าเด็กนี่แหละค่ะ
โหคุณเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเด็กไม่ได้ราคาถูกๆนะ เออตัวกระจิ๋วหลิวเนี่ยแพงๆเหมือนกันนะแต่ว่าก็สวยสมราคาแหละอะบุกเบิกลุยทำแบรนด์เสื้อผ้าเด็กเป็นคนแรกๆเลยนี่แหละคุณแม่คนสวยพอลล่าบัตเทอรี่เขาบอกว่าทุบกระปุกลงทุนทำเองแทบทุกกระบวนการ แพง
ก็เปิดร้านจำหน่ายบนโลกออนไลน์ทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็เฟซบุ๊ก
มีน้องไลลานี่แหละเป็นนางแบบของร้านค่ะ
ตามมาด้วยเพื่อนสาวสมาชิกแก๊งนางฟ้านะคะ
อย่างนานารายบิน่ากับสามีฮิปฮอปเวปริญญา
ฉันเพิ่งรู้ว่าพี่เวย์ชื่อปริญญา
พูดแล้วมัน เออเวไทเทเนี่ยคุ้นปากกว่า เวไทเท
ที่หลังจากที่ทายาทฝาแฝดชายหญิงน้องบลุ๊คลินและบีน่านะคะ

เขาก็เลยผุดไอเดียทำธุรกิจเสื้อผ้าเด็กดีกว่า
ชื่อแบรนด์ว่าเด็กเท่ใส่แล้วมันเท่
เดินแล้วมันคูลว่าอย่างนี้
ออกแบบเองทุกอย่างเลยก็แน่นอนล่ะ
นายแบบนางแบบก็ลูกทั้งสองคน
ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีคุณตั๊กบริบูรณ์ค่ะ
ก็หมั่นอัปเดตความน่ารักจ้ำม่ำของลูกสาวสุดเลิฟน้องบิลีฟนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่พอมีลูกปุ๊บจูงมือภรรยาสาวคุณเอลซี่ตัน
คุณเอลซี่เนี่ยเขาเคยเป็นอดีตแอร์โฮสเตสที่ มาเลเซียนั่นเองค่ะ
ก็เปิดธุรกิจเสื้อผ้าเด็ก Believe Closet ค่ะ
ตามชื่อลูกสาวแก้วตาดวงใจแหละแต่ว่างานนี้คุณพ่อตั๊กบอกว่า
ขออยู่แผนกจ่ายเงินลงทุนแล้วก็ให้คุณภรรยาเอลซิตัน
เป็นคนดูแลธุรกิจเองทุกอย่างค่ะ
เช่นเดียวกันกับคุณพ่อสุดหล่อดีกรีพระเอก

ก็ยังหน้าตาดีกันหมดพี่ติ๊กก็ยังดีฉันก็ยังดูดีอยู่
ฉันไม่ได้ว่าอะไรฉันแค่ย้อนเวลาให้ฟัง
นี่แหละคุณพ่อที่สาวกรี๊ดสุด
ติ๊กเจษฎาพรขอทำหน้าที่เป็นป่าใหญ่หน่อย

รวมไปถึงซัพพอร์ตดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
ให้กับภรรยาคนสวยคุณพีชสิตมนต์นะคะ
ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากลูกชายตัวน้อยน้องเต็นท์นี่เอง
แล้วก็เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการหมาดนะ
เสื้อผ้าเขาสวยนะราคาก็พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่ซื้อได้ซื้อได้
เป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นมากับภรรยามากับลูกนะ
ปกติพี่ติ๊กไม่ได้พาลูกมาออกสื่อมาอะไร

อยู่ในป่าอยู่ในป่าจนหล่อคุณคิดดูแล้วกัน
ธรรมชาติไงได้อากาศธรรมชาติหล่อตลอดการ
เนี่ยเป็นที่มาหล่อหล่อธรรมชาติ